เป็นคฤหาสหรูเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอยู่กลางเมืองพัทยาเลยนะคะ
แล้วเนี่ยตอนที่เกิดเหตุไฟไหม้เนี่ยต้องบอกว่าจริงเมื่อวาน
เป็นวันแรกเลยนะที่บ้านสุขาวดีจะเปิดให้คนเข้ามาใช้บริการ
หลังจากที่ปิดโควิดไปยาวแต่ดูสิมาเกิดเพลิงไหม้ซะก่อน
แล้วก็ไม่ใช่แค่ไหม้ช่วงเช้าอย่างเดียวนะปรากฏว่าเมื่อคืนเนี่ย
ตอนประมาณตีหนึ่งก็เกิดไฟปะทุขึ้นมาอีกรอบนึงด้วยเหมือนกัน

เพราะว่าตอนบ่ายเมื่อวานนี้ก็คิดว่าจะควบคุมเพลิงไว้ได้แล้วนะฮะ
แต่สุดท้ายนะฮะแม้ว่าจะหล่อน้ำเลี้ยงไว้ก็ตาม
แต่ว่ามันมีจุดที่ไฟปะทุขึ้นมาเมื่อคืนนะ
ถูกต้องค่ะขนาดเมื่อวานในตอนเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องระดมรถน้ำดับเพลิงมากันยี่สิบกว่าคัน
ฉีดน้ำเพื่อสกัดเพลิงนะคะ

แล้วข้างในตรงนี้เป็นอาคารพุทธบรมี
ที่จะเปิดให้คนเข้าไปได้ไหว้พระ
แล้วข้างในก็จะมีเฟอร์นิเจอร์เป็นของตกแต่ง
คือเป็นเฟอร์นิเจอร์หลุยส์ค่ะมีพรมต่าง
แล้วมูลค่ามันก็สูงมาก
เปิดภาพความเสียหายภายในให้คุณผู้ชมได้เห็นนะฮะ
กลายเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างพรมต่าง

อาคารตรงนี้อย่างที่บอกค่ะอาคารพุทธบรมีเนี่ย
เป็นอาคารทรงโดมสองชั้นลักษณะเนี่ยเป็นโถงขนาดใหญ่
ซึ่งประดิษฐานพระบรมศาลีริกฐาตุพระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ทรัพย์สินจำนวนมากและหนึ่งในนั้นเนี่ยคือพรมขนสัตว์
คุณผู้ชมคะมูลค่าพรมเนี่ยห้าสิบล้านบาท
นี่คุณเปรียบเทียบดูนะฮะก่อนเกิดเหตุข้างในหรูหรามาก
สะสมเยอะมากหลังเกิดเหตุเหลือเพียงแต่ซากนะฮะ
แล้วมูลค่าความเสียหายที่ประเมินเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
ประมาณสองร้อยล้านบาทแล้วทรัพย์สินข้างในเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นข้าวของต่างๆเฟอร์นิเจอร์ต่างๆตรงนี้ยังไม่สามารถที่จะตีเป็นมูลค่าได้พื้นที่ตรงนี้อย่างที่บอกค่ะให้คนเข้าไปสักการะคือรอง
รับจุคนเนี่ยมันเป็นโถงขนาดใหญ่ จุคนได้ถึง สามพัน คนนะคะ ครับ
ทีนี้มีพนักงานที่คอยดูแลอาคารตรงนี้อยู่ ก็คือนางเชอรี่เป็นชาวพม่าค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวานนี้เป็นวันแรกของการเปิดให้บริการ
ปิดช่วงโควิดมานานหลายเดือนไงคะก็เข้ามามีการเปิดระบบไฟ
มาทำความสะอาดตามปกติเลยตอนแปดโมงเช้า
ทีนี้นางเชอรี่ก็บอกว่าได้ยินเสียงดังเหมือนกับเสียงอะไรระเบิด
ไม่นานหันไปดูโอ้โหเป็นเพลิงเนี่ยเริ่มลุกไหม้บริเวณเวทีก่อน
หลังจากนั้นด้วยความที่มันมีเชื้อเพลิงอย่างดีนะคะก็เลยปะทุแล้วก็ลุกลามอย่างรวดเร็ว
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยค่ะถึงจะควบคุมเพลิงได้ในวงจำกัด
แต่ควบคุมได้เนี่ยไฟก็ยังไม่ดับสนิทดีนะคะ
เจ้าหน้าที่คือไม่ได้ออกไปไหนเลยอยู่แต่ในบริเวณบ้านสุขาวดีนั่นแหละ
จนถึงตอนประมาณกลางดึกตีหนึ่งตีสองไฟก็ปะทุขึ้นอีกค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมา
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งนำกำลังเข้าดับไฟอีกครั้งหนึ่ง
โดยประสานขอกำลังจากกู้ภัยสว่างบริบูรณ์เอารถน้ำสิบกว่าคัน
อันนี้เป็นภาพบรรยากาศตอนช่วงตีหนึ่งตีสองที่เกิดเหตุไฟปะทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ
โดยนายกฤษณะเหล่าชาติพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเมืองพัทยา
ก็บอกว่าไฟที่มันปะทุขึ้นมาในรอบที่สองเนี่ยมันมาจากกระแสลมแรง
ประกอบกับตัวอาคารนี้ก็ตั้งอยู่ริมทะเลกระแสลมก็เลยพัดเข้าไปด้านในตัวอาคาร
เพลิงก็เลยปะทุขึ้นต้องเรียกกำลังกลับมาระงับเหตุอีกรอบหนึ่ง
แต่ทีนี้สิ่งที่กังวลกังวลเรื่องอาคารที่ถูกความร้อนนานนะคะคุณผู้ชม
คือเวลาโดนความร้อนนานตัวอาคารมันก็มีความเสี่ยงสูง
กังวลเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างต่างว่ามันจะถล่มลงมาไหม
ตรงนี้ค่ะมันถือว่าเป็นเรื่องที่ยากลำบากกับเจ้าหน้าที่
เหตุการณ์นี้มันกินระยะเวลานานประมาณสิบห้าชั่วโมง
จากตอนไฟไหม้ช่วงสายเนี่ย
แล้วพอตรวจสอบภายในอย่างที่คุณผู้ชมเห็นสภาพเลย
มันเสียหายทั้งหมดเลยนะคะ
ซึ่งบ้านสุขาวดีเนี่ยก็เป็นของดรปัญญาโชติเทวัน
ซึ่งเป็นเจ้าของสหฟาร์มเป็นผู้ส่งออกผลผลิตทางการเกษตรรายใหญ่ของไทย

เนื้อที่ตรงนี้มากกว่าแปดสิบไร่
แล้วก็มีชายหาดยาวสี่ร้อยเมตร
รวมถึงภายในพื้นที่ก็จะมีอาคารร่วมสมัย
ตกแต่งในบ้านเป็นแนวเหมือนกับยุโรปผสมเอเชีย
ตกแต่งสวนภายนอกคุณผู้ชมดูภาพมุมสูงสิคะ

เขาบอกสีฟ้าตัดชมพูนะเป็นสีแห่งความมงคลนะครับ
พูดถึงดรปัญญาหน่อยจริงดรปัญญาเนี่ย
เป็นชาวอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะครับ
เคยเป็นอดีตข้าราชการพยาบาลทหารเรือเท่านั้นเอง

จากนั้นเข้ารับราชการตำแหน่งพนักงานสุขาพิบาล
กรุงเทพมหานครอีก สิบสอง ปี
แล้วเขาผันอาชีพมาเป็นเกษตรกรเลี้ยงไก่
ทฤษฎีของเขาเองใช้เวลาเกือบครึ่งสัตวรรษนะคุณ
ในการลองผิดลองถูกแล้วก็นำพาสหฟาร์มผ่านวิกฤตหลายอย่าง
นำพาสหฟาร์มสู่การเป็นบริษัทแรกของเมืองไทย
ที่มียอดการส่งออกไก่ไปต่างประเทศสูงเป็นอันดับหนึ่งนะครับ
และอย่างที่บอกว่าปี สี่สาม มีแนวคิดในการสร้างบ้านสุขาวดีแห่งนี้
ท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่เลยนะ
ธุรกิจน้อยใหญ่ล้มละลายต่างชาติยึดธุรกิจคนไทย
แต่ ตัวดรปัญญาบอกว่าต้องการสร้างคฤหาสน์หรูหรานี้
เพื่อแสดงถึงความร่วมแรงร่วมใจของทีมงานหลายร้อยชีวิต
แสดงเห็นว่าคนไทยมีความสามัคคีกลมเกลียวมีศักยภาพมีศักดิ์ศรี
ไม่แพ้ต่างชาติสร้างตั้งแต่ปีสี่สามนะคุณนะฮะ
แล้วก็พื้นที่อย่างที่บอกไปแปดสิบไร่
สร้างด้วยเจตนาบรมที่อยากให้ทุกคนมาร่วมสัมผัสการเป็นเจ้าของ
ก็เลยเปิดไงคุณเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ
ภายในก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายเช่นพระพุทธเจ้าปางประสูติ
พระแม่กวนอิมพระเจ้าตากศิลปมหาราชนะครับ
อกจากนี้เป็นแสดงสถานที่แสดงที่มีศิลปะนะฮะ
เขาบอกมีสิ่งสะสมมากมาย

อกจากความโดดเด่นด้านสถาปัตยกรรม
ที่แสดงถึงอำนาจยังแสดงถึงความรักความเมตตา
ความไม่เคยยอมแพ้และไม่ยอมให้ความจนเป็นข้อจำกัดในชีวิต
อันนี้คือหลักการของดรปัญญาผู้สร้าง
หลังจากนั้นก็เปิดบริการให้ประชาชนนักท่องเที่ยวมาเที่ยว
แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวจีนแวะเวียนเข้ามาเที่ยวที่นี่เยอะเลย
ใช่ค่ะแต่ทีนี้เนี่ยก็เคยมีข่าวดังอยู่เหมือนกันนะ
ตอนนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของการโดนฟ้องร้องเรื่องเกี่ยวกับการลุกล้ำที่สาธารณะ
ซึ่งตอนนั้นเทศบาลเมืองพัทยาเขาร่วมกับสำนักงานที่ดินจังหวัดชนบุรี
แล้วก็มารังวัดพื้นที่ไงคะได้รับแจ้งว่ามีหลายส่วน
ที่เป็นพื้นที่สาธารณะแล้วก็พื้นที่ทะเลที่มีการถมไว้
ทีนี้จากการตรวจสอบเนี่ยปรากฏว่ามีการก่อสร้างอาคารทับแนวถนน
ทะลุต่อเชื่อมกับซอยบังละมุงแปดก็มีคำสั่งให้รื้อถอน
แล้วก็บ้านสุขาวดีก็ให้ความร่วมมือ
ทีนี้มันยังเหลืออาคารขนาดใหญ่กับอาคารขนาดเล็ก
ที่ถูกระบุว่าสร้างอยู่บนพื้นที่ที่เป็นทะเล
คดีนี้มันเพิ่งจะสิ้นสุดลงค่ะคุณผู้ชม
เมื่อมีนาคมที่ผ่านมาเพราะว่าบ้านสุขาวดีเนี่ยถูกยกอุทธรณ์
เพราะว่าหนังสือไม่ปรากฏการประทับตราสำคัญของทางบริษัท
ก็ถือว่าเป็นการอุทธรณ์ที่ไม่มีผลผูกพันกับบริษัท
จึงไม่เป็นผู้อุทธรณ์ที่ถูกต้อง
แล้วก็พูดถึงผู้ร้องเนี่ยไม่ใช่ผู้รับคำสั่งเจ้าพนักงานท้องถิ่น
ก็เลยทำให้คณะกรรมการอุทธรณ์จังหวัดชนบุรีเนี่ย
คือวินิจฉัยไม่รับอุทธรณ์ไว้พิจารณา
ก็เคยเป็นข่าวคราวใหญ่โตมานะคะ

เรื่องที่แสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์ก็มี
เพราะของสะสมในบ้านมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิ้น
รวมถึงเรื่องของการแสดงถึงพลังที่ยิ่งใหญ่

ว่ามูลค่าความเสียหายครั้งนี้เท่าที่ประเมินเบื้องต้นสองร้อยกว่าล้านบาท
แต่ว่าทางบ้านสุขาวดีเขาก็มีการทำประกันภัยไว้กับบริษัททิพยประกันภัยนะคะ มูลค่าการประกันภัยเนี่ย
กว่าล้านบาททีนี้จะต้องรอให้เช้าวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเรื่องของ